ผลเอกประยุทธ์จันโอชาก็ได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ
คุ้มครองการบริหารจัดการผลิตผลทางการเกษตร

รวมทั้งให้อำนาจกรมบังคับคดี
จัดการกับผู้ที่ทำให้เกิดความเสียหาย
ในโครงการรับจำนำสินค้าเกษตร
โดยย้ำนะครับว่าไม่ใช่การยึดทรัพย
แต่ว่าให้อำนาจกรมบังคับคดีดำเนินการเมื่อคดีถึงที่สุดเท่านั้นครับ
ภาระในเรื่องเก่าเกี่ยวกับเรื่องนี้มียังมีอยู่อีกมากนะหนี้สินที่เกิดขึ้นต่างๆในช่วงที่ผ่านมานะครับ เรื่องประเด็นสำคัญก็คือเรื่อง ที่สังคมกำลังติดตามอยู่คือเรื่องเรื่องคดีความต่างๆเขาผมขอให้ เป็นเรื่องของทางคดีนะกระบวนการธรรมเขาทำนะอย่าเพิ่งไป พูดกันไปกัน
ก่อนมันจะเป็นอะไรมีผลเสียต่อการตรวจสอบของกระบวนการยุติธรรมเขานะ ก่อนหน้านี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
แพร่คำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

มีใจความว่าหลังจากที่มีการดำเนินโครงการ
เกี่ยวกับผลิตผลทางการเกษตรในหลายโครงการ
ไม่ว่าจะเป็นโครงการรับจำนำข้าวเปลือก
ปรากฏว่าปัจจุบันยังมีผลิตภัณฑ์เหล่านี้คงเหลืออยู่ในการดูแลของรัฐที่เก็บอยู่ทั่วประเทศจำนวนมาก หากเก็บหรือควบคุมไม่ดีก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศ

เพื่อไม่ให้การบริหารจัดการและเก็บผลิตภัณฑ์เหล่านี้
ฉะนั้นอาจเสื่อมสภาพและได้ราคาต่ำ

ต่อผู้ที่ต้องรับผิดในโครงการดังกล่าวด้วย
อาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ให้บุคคลหรือคณะบุคคล
ที่ได้รับการแต่งตั้งจากหัวหน้าคอสช.
บริหารจัดการผลิตภัณฑ์มันสัมปะหลัง

ตั้งแต่ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อย
จนถึงปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าทับสองพัน
ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม

โดยให้ผู้ที่กระทำการโดยสุจริต
ได้รับความคุ้มครองและไม่ต้องรับผิดชอบ

และแต่ไม่ตัดสิทธิ์ผู้ได้รับความเสียหาย
ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายจากทางราชการ
และก็สองนะครับเมื่อมีคำสั่งทางปกครองของหน่วยงานรัฐ
คำสั่งคำพิพากษาสารแล้ว
ให้บังคับทางปกครองต่อผู้รับผิดชอบ

ตั้งแต่ปีการผลิต สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดทับสองพันห้า
จนถึงปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพัน
รวมถึงโครงการแทรกแซงมันสัมปะหลัง
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตามที่ระบุเอาไว้ด้วย